น้ำแข็งได้อ่านข่าวพวกแบบเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยเยอะนะ

ใช่หยุมหัวจิกตบกระทืบซ้ำด้วย

มันเกินเงินต้นไม่รู้กี่เท่าตัว

มึงเพื่อนเล่นมึงเหรอ นั่งลง ยัง มึงจะนั่งดีๆหรือไม่นั่ง มึงพูดกูมาเท่าไหร่แล้ว ปากมึงอะพูดมาเท่าไหร่เลย น้ำตาไม่ช่วยอะไร มึงส่งดอกลอยได้วันละร้อยสองร้อย แต่นี่กับ

มึงส่งดอกลอยได้วันละร้อยสองร้อย

ใช่มาลุมล้อมแล้วแบบโอ้โห

นี่แหละคนที่โดนเป็นผู้หญิงค่ะ
เรื่องนี้วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม

ก็เอาพวกหลักฐานต่าง

โดนเตะโดนจิกหัวโดนตบ
ทีนี้ก็เลยเอาหลักฐานการตรวจร่างกาย

แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรบ้านสร้างค่ะ
ฝั่งลูกหนี้เนี่ยเราเรียกคุณเอละกัน

ไปกู้ตังค์มาจากเจ้าหนี้หมื่นแปดนะ

แล้วก็ไปทำสัญญากับเขาสัญญากับเขาไว้ว่า
เดี๋ยวจะส่งดอกเบี้ยดอกเบี้ยรายสัปดาห์

ที่ผ่านมานะคุณเอก็ส่งดอกแบบนี้ตลอดเลย
แต่ช่วงหลังไม่มีงานทำไง

แต่รวมเธอบอกนะว่ามีหลักฐานเลย

เงินต้นเมื่อกี้ยังจำได้ไหมคุณผู้ชมเท่าไหร่
แต่รวมดอกเบี้ยอย่างเดียวที่ส่งไป

นี่ไงแต่เงินต้นมันไม่ลดลงเลยพี่

พอไม่มีตังค์จ่ายดอกแล้วอาทิตย์ละ สามพันหกร้อย ใช่ไหม
ไม่มีตังค์จ่ายไม่มีงานทำก็ผัดผ่อนมาเรื่อย

เอ้ยเอออกมาคุยหน่อยดิมาเคลียร์หน่อยดิ

ตั้งแต่เขาทำร้ายเราเขาได้คุยอะไรกับเราไหม?
เขาก็ให้เราถ้าอยากจะจบให้หาสองหมื่นห้าภายในวันพุธ

จบต้นจบดอกไปเลยพี่
ก็ยังจะเอาดอกอยู่ ก็ยังจะเอาดอกอยู่
โหถ้าหาสองหมื่นห้าได้จบต้นจบดอก

แล้วนี่ดูรอยตรงแก้มใช่ไหมเนี่ย

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าหนี้กับลูกหนี้
เขาไกล่เกลี่ยกันมาแล้วนะไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยแนะนำไงบอกว่าอะงั้นเอเอไปแจ้งความละกัน
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายเพราะว่าฝั่งลูกหนี้เอง
เธอบอกว่าเธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ
แบบนี้แหละก็จะผิดกฎหมายทวงหนี้อยู่เหมือนกัน่ คุณผู้ชมฮะใช